ตามกันต่อนะคะเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าเป็นคืนแรกนะคะที่โยคีทั้งสองก็คือโยคีปอกับโยคีโรเบิร์ต
ได้มีการเดินทุดงตามพระอุเทนนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมบางคนตอนที่เดินทุดงเป็นช่วงที่อาจจะหลับไปแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวประมวลภาพให้ได้เห็นพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ย่ำเท้าทุดงตามพระค่ะนี่ค่ะคือก่อนที่จะออกเดินทุดงเนี่ยนะคะ
หลวงพี่อุเทนเนี่ยได้มีการพาโยคีทั้งสองรูปเนี่ยนะคะ
ไปที่หน้าพระประธานบริเวณธรรมสถานวิโมกศิวาลัยก่อนค่ะ
นี่ตรงนี้ไปจุดทูปบอกกล่าวพระประธานคือในวิธีพุทธก็ต้องทำแบบนี้ก่อนนะคะ
หลังจากนั้นก็ได้บอกกล่าวดวงวิญญาณของคุณแตงโมบรรดาเจ้ากรรมนายเวรให้รับทราบแล้วก็รับส่วนบุญส่วนกุศลจากการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้
อยากให้ไปดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยค่ะ
บางคนเพิ่งเปิดมาดูบอกอ้าวไม่ใส่ชุดสีกรักแล้วเหรอทำไมเป็นสีขาวแล้วอะก็อย่างที่พี่เบิร์ตไปรายงานช่วงที่แล้วนะคะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมทีนี้นอกจากมีการจุดธูปบอกกล่าวพระประธานแล้วก็มีการบอกกล่าวดวงวิญญาณของคุณแตงโมแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรแล้วไม่ได้ออกธุดงค์ในทันทีนะคะ หลัง ฮะ

ขั้นแรกก่อนด้วยการเดิน

เดินเข้าไปในเชิงตะกอนกองฟอนที่เผาศพแบบโบราณ
โดยให้ทั้งคู่เข้าไปยืนอยู่ด้านในเชิงตะกอน

ก็ให้ตั้งจิตภาวนาอธิษฐานสวดมนต์

เพื่อเป็นการนี่นี่จังหวะนี้เห็นไหมคะ

เพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญสุขุศลให้กับดวงวิญญาณที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ
เพื่อเป็นการทำการปลดปล่อยวิญญาณที่ติดค้างอยู่ที่เชิงตะกอนเผาศพ

โดยมีพระอาจารย์อุเทนนี่แหละค่ะเป็นการนำกล่าว
ที่วัดเนี่ยเวลาฝึกปฏิบัติก็ต้องฝึกแบบนี้
อธิษฐานจิตก็คือไม่เราเราเราไม่ทราบว่าวิญญาณเอ่ยศพที่เผาเนี่ย
บางศพนั้นยังไม่ได้ไปเกิด ยังลำบากยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่
ด้วยการเดินกรรมฐาน จงกรมกรรมฐาน ด้วยการเดินกรรมฐาน
กรมกรรมฐาน ภาวนาสวดมนต์ ภาวนาสวดมนต์ แผ่เมตตา
อืมเนี่ยค่ะได้ยินไหมคะเมื่อสักครู่ที่
หลวงพี่อุเทนบอกว่าไอ้เชิงตะกอนกองฟอนตรงนี้เป็นที่เผาศพแบบโบราณ
ครับศพบางศพดวงวิญญาณบางดวงวิญญาณเนี่ย
ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด ใช่ ก็ยังอยู่แถวนี้แหละ อืม
พอพูดแค่นี้แหละค่ะไม่รู้ว่าสองท่านสะดุ้งเลยหรือเปล่านะคะ

ทีนี้คุณผู้ชมหลังจากเสร็จพิธีเชิงตะกอนกองฟอนแล้วนะคะ
พระอุเทนก็ให้ทั้งสองไปพักผ่อนแป๊บหนึ่ง

เพื่อเดินทุดงขึ้นเขากระโจมนี่ค่ะเห็นไหมมีไม้ด้วย เออ
และอย่างที่บอกไปครับว่าหลวงพี่อุเทนเนี่ย
เจ้าอาวาสวัดท่าไม้เปลี่ยนแผนใช่ไหมคือยังไม่ได้พาทั้งโยคีปอ
โยคีโรเบิร์ตเนี่ยขึ้นไปปักกรดแล้วก็ค้างคืนบนเขากระโจม
แต่ว่าเปลี่ยนให้มาฝึกกรรมฐานแบบหลังไม่แตะพื้นครับ
แล้วก็ให้เดินฝึกจิตจนถึงเช้าเลยขึ้นเขาแล้วก็เดินกลับลงมา
มีนักข่าวไปตามติดดูเห็นบอกว่าโอ้โหฝนหนักอยู่เหมือนกันนะ
ทีนี้คนอยากรู้ว่าโยคีปอและโยคีโรเบิร์ต
กลัวอะไรบ้างไหมไปฟังฮะ

เป็นสิ่งที่ต้องเรียกว่าเรามาฝึกฝนนะครับ

สิ่งที่ต้องการชนะก็คือความกลัวของตัวเองนี่แหละครับ

ทั้งคู่ก็ขอปิดวาจานะฮะเพื่อเดินขึ้นเขากระโจม

แล้วก็มีย่ามรวมไปถึงต้องถือไฟฉายส่องทางกับไม้เท้าไปด้วยครับ
แต่ไม่ได้มีรองเท้านะฮะนี่เท้าเปล่า เท้าเปล่าล้วนๆครับ
ในคณะทุดงก็มีพระอาจารย์อุเทนเป็นผู้นำคณะ
แล้วก็มีพระสงฆ์อีกหลายรูปเลย
รวมทั้งอุบาสกอุบาสิกาที่เป็นผู้หญิง
ก็เดินร่วมคณะนี้ขึ้นไปด้วยครับ
พระอาจารย์อุเทนบอกว่ามีการเปลี่ยนแผนในการเดินทุดง
ก็คือจะไม่แวะปักกรดค้างคืนบนเขาครับ
แต่ว่าจะฝึกกรรมฐานด้วยการหลังไม่แตะพื้น
คือเดินตลอดเวลาเดินฝึกจิตให้ถึงเช้า
ขึ้นเขาแล้วก็ลงมาตอนตีห้า
ระยะทางไม่ใช่สั้นนะฮะ
กิโลเมตร ยี่สิบห้าแล้วเดินขึ้นเขาด้วย
เออคือวิ่งมาราทอนเนี่ยสี่สิบสองกิโลใช่ไหม
อันนี้เกินครึ่งของการวิ่งมาราทอนเลย ยี่สิบห้า กิโล
เพื่อเป็นการแผ่บุญกุศลให้กับผู้ที่เสียชีวิต
แล้วก็จะให้ทั้งคู่ปิดวาจางดพูดคุย
ก่อนจะเดินลงมาในช่วงตีห้าครับ
และที่พระอาจารย์อุเทนเนี่ยทำไมต้องมาเดินนำทุดงด้วยตัวเองแบบนี้
เนื่องจากเกรงว่าเดี๋ยวเกิดอันตรายเกิดอะไรขึ้นมา
มีแอ็กซิเดนอะไรขึ้นมาเดี๋ยวทั้งคู่จะสติแตกครับ
และหลังจากนี้ก็จะพาไปที่จังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งพระอุเทนเนี่ยบอกเลยนะว่าเดี๋ยวน่ากลัวกว่านี้อีกนะ

เพราะตรงนั้นน่ะมันเป็นโดมที่เก็บศพครับ
มีศพเลยแล้วก็จะอยู่ยาวกันสิบห้าวัน
พอครบกำหนดก็จะกลับมาศึกที่ธรรมสถานวิโมกศิวาลัยแห่งนี้
ส่วนข้อกังวลที่ว่าระหว่างนี้เนี่ยระหว่างที่ยังบวชพรามกันอยู่
ถ้าตำรวจเรียกตัวสอบขึ้นมาจะทำยังไง
อาจารย์อุเทนบอกว่าแจ้งตำรวจไปแล้ว

ระหว่างเดินทุดงเนี่ยก็เรียกได้ไม่ต้องห่วง
ทีนี้ทีมข่าวที่ไปเฝ้าสองโยคีปฏิบัติธรรมรอบนี้

หลังจากคณะเดินออกไปได้ครู่เดียวเอง
ฝนมาเลย ฝนเทลงมาเลยแล้วก็ดูถ้าจะตกหนักขึ้นเรื่อยด้วยครับ
แต่คณะทุดงก็ยังคงมุ่งหน้าขึ้นเขากระโจม
ไม่สนใจสายฝนที่เป็นอุปสรรคแต่อย่างใดครับ ค่ะ
ตอนนี้จะเจ็ดโมงแล้วนะฮะ
มีการประเมินว่าทั้งสองโยคีเนี่ยนะครับ

เอามาดูหน่อยว่าระหว่างทางการเดินทุดงเป็นยังไงบ้างนะครับ
ของโยคีปอลกับโยคีโรเบิร์ตนะฮะ
จะเดินเท้าเปล่าไประยะทางเก้ากิโลเมตร

เพื่อเข้าไปปักกรดนั่งสมาธิค้างคืนในป่า
โดยมีหลวงพี่อุเทรนเจ้าวาดวัดท่าไม้
แล้วก็พระของสถานปฏิบัติธรรมอีกสองรูปนะครับ
รวมถึงเจ้าหน้าที่สถานปฏิบัติธรรม

โดยใช้เส้นทางเดินไปตามถนนนะครับ
ซึ่งเป็นถนนสายหลักสำหรับนักท่องเที่ยว
ที่จะขึ้นไปกางเต็นต์บนยอดเขากระโจม

นักท่องเที่ยวจะเหมารถขึ้นไป
นี่คือเส้นทางที่ผมนำเรียนไปนะครับ
คือส่วนใหญ่เขาเอารถเนี่ยเหมารถแบบนี้นะครับ

แล้วก็เมื่อถึงยอดเขากระโจมแล้วนะครับ
คณะก็จะเดินทางกลับมาที่สำนักปฏิบัติธรรมทันที

เนื่องจากบนยอดเขาไม่สามารถปรากฏได้
จึงต้องเดินเท้าเดินทางกลับลงมาครับ
รวมระยะทางไปกลับทั้งสิ้น ยี่สิบห้า กิโลเมตร
คาดว่าจะกลับถึงสำนักปฏิบัติธรรมช่วงเช้ามืดวันนี้
ถ้าเป็นไปตามแผนที่วางไว้ก็คือตีห้าที่ผ่านมานะครับ
น่าจะถึงสถานปฏิบัติธรรมแล้ว
ส่วนที่มีบางคนระแวงสงสัยบอกระหว่างเดินทุดง
ปกับโรเบิร์ตจะหนีข้ามชายแดนไปหรือเปล่า
มันใกล้ชายแดนไทยเมียนมานะตรงนั้นก็ไม่ไกลนะ
หลวงพี่อุเทนบอกว่าอาตมาได้ควบคุมเอง

แล้วชายแดนท่านบอกว่าโอ้ยมีทหารทุกด่านจะออกไปได้ยังไง
เราก็ประมวลภาพให้ดูแบบนี้นะคะสำหรับ
การเดินทุดงคืนแรกนะคะนำโดยหลวงพี่อุเทนนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมมันมีเรื่องแปลกก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์
ตามที่เราได้รายงานไปก็คือทั้งสองไปเดินทุดงเนี่ยนะคะ
จู่ช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้รถตู้หรูคันหนึ่ง
ออกจากสถานปฏิบัติธรรมที่สวนพึ่งราชบุรี
่งหน้าไปที่สามพลานนครปฐม
ใครอะไปไหนอะ เราก็แบบตามติดเลยอะค่ะ ต้องตาม ค่ะคุณผู้ชม อืมคันนี้
ไปไหนกันน่ะ รู้ไหมคะว่าเขาไปไหน เดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยๆไล่ดูไปนะคะ ปลายทางคือโรงหล่อพระ ในพื้นที่อำเภอสามพรานจังหวัดนค ไปไหนฮะ
ปฐม นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่ปากทางเข้านะคะเห็นไหมคะ ปิดมิดชิดเลย หน้าประตูของโรงหล่อเนี่ย
แล้วห้ามไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าไปนะคะ
นี่เห็นไหมคะ โรงหล่อพุทธคุณห้าสี่ แล้วตามรายงานข่าวเนี่ย
บอกว่ามีพระเนี่ยนั่งรถหรูคันนั้นแหละมาโรงหล่อตรงนี้
ทีนี้ต้องถามแล้วล่ะค่ะเอาให้ชัดเอาให้รู้เรื่อง
ตรงนี้คือโรงหล่อพลัดเรารู้แน่แล้วแหละ
เราก็เลยไปถามเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็ออกมาบอกนะ
บอกว่าคุณปอกับคุณโรเบิร์ตเนี่ย
เดินทางมาทำพิธีหล่อพระพุทธรูปปางมารวิชัยหรือว่าปางสะดุ้งมาร
นี่เห็นไหมคะพระหลายรูปเลยลงมาจากรถคันนี้
เราได้ข้อมูลมาว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าปอกับโรเบิร์ตเดินทางมาทำพิธีหล่อพระพุทธรูป
ปางมารวิชัยหรือปางสะดุ้งมารเพื่อนำไปถวายให้วัดที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
หลวงพี่อุเทนบอกว่าทั้งสองคนตั้งใจจะทำบุญสร้างพระ
เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลส่งถึงดวงวิญญาณของคุณแตงโม
นี่เห็นไหมคะรถตู้หรูเล็กซัดคันนี้แหละค่ะ
นี่แหละค่ะที่เราสังเกตว่าเอ๊ะมาที่โรงหล่อพระ
ทำไมตอนนี้ได้คำตอบแล้วเดี๋ยวฟังเสียงหลวงพี่อุเทนค่ะ
คือทั้งสองก็ตั้งใจคืออัตมาเนี่ยบอกไปรอพระกับพระอาจารย์ก่อน

พระองค์นี้จะไปประดิษฐานที่ไหนครับอาจารย์

ที่ตรงนั้นคือจะมีแต่ชาวบ้านที่ยากจน อืม

เป็นอีกสาขาหนึ่งของท่าไม้ วัดท่าไม้
ซึ่งมีโยมถวายที่ไว้ให้ เป็นป่า
เป็นสะดุ้งมาร อ่าเรียกปางจริงๆแล้วเรียกว่าปางมารวิชัย มารวิชัยก็คือ ปางสะดุ้งมาร อ๋อค่ะ
ปางของชนะเหนือ องค์เดียวจ้ะ องค์เดียวใช่ไหมครับอาจารย์
สรุปแบบนี้นะคะที่เราตกใจกันว่าเอ๊ะ
ไปไหนอีกแล้วช่วงบ่ายที่ผ่านมาที่มีรถตู้รถลักษณะเป็นฟอร์จูเนอร์
ขับตามกันไปไปที่สามพรานนครปฐมอ๋อสรุปไปโรงหล่อ
เพราะว่าโยคีปอกับโยคีโรเบิร์ตเนี่ยเห็นไหมสั่งหล่อพระพุทธรูป
เพื่อนำไปถวายที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสาขาของวัดท่าไม้ค่ะ